ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะฮะ
หลังจากเห็นคลิปนี้ที่แชร์กันไว้ในโลกออนไลน์ ค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองสอง
คืออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็จะยังพอเห็นนะครับ
มีผู้ชายคนนึงนะครับ สวมเสื้อโปโลสีฟ้านะกางเกงขาสั้นสะพายกระเป๋าเนี่ยนะครับ
เดินมาถึงเนี่ยเด็กเขาเล่นกันอยู่ก็มาหาเด็กผู้ชายเสื้อสีเหลือง
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ สักพักหนึ่งก็จะตบเข้าบ้องหูเด็กสวมเสื้อสีเหลืองนะครับ
นี่ฮะ นี่รอบแรกนะฮะ เดี๋ยวยังมีอีกนะครับ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งเด็กที่ยืนอยู่บนสไลเดอร์ข้างบนน่ะ
เสื้อลายลายอยู่ใกล้ใกล้เสื้อเหลืองเนี่ยเดี๋ยวก็โดนด้วย นะ อืม
แล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนนึงเดินมาแล้วเด็กเสื้อเหลืองก็จะโดนไปอีกทีนึง
นี่อันนี้น้องคนนี้ก็จะโดนนะฮะ นี่ปึกเข้าไป แล้วจะมีผู้หญิงเดินมาคนหนึ่งนะฮะ
คือไม่ได้เดินมาห้ามนะฮะเหมือนกับเดินมาต่อว่าต่อขานเด็กสองคนนี้อีกนะครับ
แล้วผู้ชายเสื้อฟ้าก็ตรงไปหาเด็กเสื้อเหลืองสูบบุหรี่ไปด้วยนะฮะ
นี่คราวนี้แรงเลยเด็กวิ่งหนีขึ้นไปนู่นเลยฮะ พากันวิ่งหนีไปเลยนะครับ
แล้วสักพักชายหญิงคู่นี้ก็ เดินออกไป นะครับ
ไปมีภาพกล้องวงจรปิดตรงลานจอดรถอีกจุดหนึ่งนะครับ
บันทึกภาพหลังเกิดเหตุชายหญิงสองคนนี้นะฮะ
ก็จะเห็นว่าเดินมาพร้อมกับลูกชายของตัวเองที่มีรถจักรยานจอดอยู่นะครับ
นี่ฮะ ก็แสดงว่า น่าจะประมาณว่าลูกมาเล่นที่สนามเด็กเล่น
แล้วไม่รู้มีอะไรกับเด็กผู้ชายสองคนนั้นพ่อกับแม่ก็เลยมาแล้วก็เลยบ้องหูเข้าไป
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเรื่องนี้คงต้องฟังทั้งสองฝ่าย
เหตุใดถึงทำกับเด็กขนาดนี้
ซึ่งก็ต้องเข้าใจก่อนว่าวุฒิภาวะของเด็กในการตัดสินใจ
เนี่ยในการใช้อารมณ์ยังไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ต้องดูแลและตักเตือนใช้คำพูด
และพฤติกรรมที่เหมาะสม แต่นี่คือโอ้โห ตบบ้องหูเข้าไปเลยนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ในหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองสอง อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่ฮะ
นี่คือจุดที่เกิดเหตุในคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เครื่องลงเครื่องเล่นตรงนี้เลยนะฮะ
แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เราได้เจอนะครับแม่ค้าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดประมาณสี่โมงเย็นวันนี้นี่แหละ
เด็กกำลังวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นข้างอาคารยี่สิบเก้า คาดว่าคงจะเล่นกันแรงตามประสาเด็ก
แล้วคงทะเลาะกันเกิดขึ้น เด็กคนหนึ่งก็วิ่งกลับไปบอกพ่อกับแม่
อาจจะบอกว่าถูกเพื่อนตีถูกเพื่อนแกล้งหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
แล้วก็เนี่ยฮะชายหญิงคู่นี้คาดว่าเป็นพ่อกับแม่ของเด็กคนนั้น
ก็มา มาถึงก็มาถามหาว่าใคร ใครทำลูกเขา
แล้วก็เด็กเขาก็ชี้ไปที่สองคนนั้นนะฮะ ฝ่ายผู้ชายก็เดินเข้าไปก็ตบ
บ้องหูตามภาพอย่างที่เล่ามาสักครู่นี้ นะฮะ ซึ่ง เด็กๆที่ถูกทำร้ายเนี่ย ค่ะ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เขาก็เล่นกันตามภาษาเด็กนะฮะ
แล้วเนี่ยสักพักนึงก็มียายมีน้าเข้ามาอีกนะ แม่ค้าที่เล่าให้เราฟังอะ
เข้ามาเนี่ยมาด่ามาว่าอะไรเด็กอีกนะฮะจนต้องเข้ารีบไปห้ามกันนะฮะ
ใครตบมึง ใครตบมึงมึงชี้ตัวเลย คนไหนคนไหนพ่อเขาก็วิ่งไป พ่อเขาเลยมึงตบ ตบเขาทำไมเขาทำ

น้องเขาเพิ่งมาเล่นแล้วถ้าตบหัวเขาทำไม เด็กคนนั้นพวกนั้นเขาก็บอกว่าตบเล่นกัน
แต่พอดีพ่อเขาไม่ฟังอะไรเลยอะลงมาแบบ อีกแป๊บนึง
ยายกับน้าเข้ามาลงจากรถมาปั๊บ บีบแตกเลย ให้ตบให้ตบ
ยายกับน้ายังมาด่าอีก มาอีก
ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้เราฟังนะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันมีอะไร ค่ะ
จะชี้แจงว่าเออความจริงแล้วมันเป็นแบบนั้นแบบนี้
บ้องหูอะไรเด็กท่านก็ออกมาชี้แจงได้
จะได้เข้าใจกันว่าเออทำไปเพราะอะไร
หรือมันเกิดอะไรยังไงขึ้นทั้งก่อนหน้า
หรือว่าจะหลังเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แต่ว่าเราได้เจอกับตาของเด็กที่ถูกตบบ้องหูไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณตาจินดาก่านจันทร์อายุหกสิบสองปีนะฮะ
ตาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้หลานของตาเนี่ยบาดเจ็บเลือดออกในหูนะฮะ
พาตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
หมอให้นอนดูอาการสองวันนะฮะ

สองสามีภรรยาคู่นี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย
รู้แล้วว่าเขาอยู่อาคารสิบสามหมู่บ้านเอื้ออาทรนี้นี่แหละ
ยังไม่ได้มาติดต่อขอโทษอะไรสักคำเลยนะครับ
ตอนนี้ได้พาหลานไปแจ้งความแล้วด้วย

หลานก็พูดให้ฟังว่า
เขาก็เล่นกับเด็กเพื่อนกันเนี่ย
คนหนึ่งเล่นกันไม่ได้ว่าจะไป
ถึงขนาดว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
และทีนี้เด็กคนนั้นก็น่าจะ

ไปฟ้องยายแล้วยายก็ไปบอกพ่อแม่ของเพื่อนที่

แล้วทีนี้พ่อกับแม่เขานั่นมาที่สนามเด็กเล่น
มาก็ มาพูดอย่างโน้นอย่างนี้

มามาตบหลานผมรอบหนึ่งนะครับรอบหนึ่งแล้ว
แล้วก็เดินออกมาอีกแล้วรอบที่สองก็เข้าไปตบอีกนะครับ
ในข้อนี้ผมก็อยากถามว่าเอ๊ะ
นั่นก็เด็กนั่นก็ลูกนั่นก็หลานก็ท่านก็รักลูก
รักหลานเหมือนกันแล้วคนอื่นจะไม่รักหรือ
แล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจทำแบบนี้
เด็กเล่นกันธรรมดาคือทั่วไปนะครับ
ในสนามเด็กเล่นนะครับแต่ไม่คิดว่า
พ่อกับแม่เขาจะเดือดสุดถึงขนาดนี้
แต่ไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเขาอย่างไร
เราก็ให้เพื่อนบ้านในโครงการบ้านเอื้ออาทรแห่งนี้
ช่วยพยายามตามหาสามีภรรยาคู่นี้ให้นะฮะ
ก็อยากจะได้ทราบความจริงจากอีกมุมหนึ่งเหมือนกันว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับแต่ก็หาไม่เจอนะฮะก็
ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่าตาเขาบอกว่าหลานของเขา
ตอนนี้ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็มีอาการหวัดภาวะ